ไปดูการแข่งขันวอเล็กบอลกันบ้างนะครับกับการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงช้ำโลก
ซึ่งทีมสาวไทยครับคุณผู้ชมครับสู้เต็มที่แล้วนะครับ
ทั้งทั้งที่นำก่อนสองต่อศูนย์เซตสุดท้าย
พลิกล็อกครับโดนรัสเซียไล่กลับมาเอาชนะไปสามต่อสองเซตครับ
ทีมชาติไทยลงสนามในรอบแรกนัดที่สองเจอกับรัสเซียครับ
เซตแรกนั้นทีมสาวไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
ทั้งบอลแรกแล้วก็บอลเสิร์ฟเนี่ยทำได้ดีแล้วก็มีการบล็อกหลายแต้มด้วยอยู่เหมือนกัน
หลังจากนั้นครับรัสเซียแก้เกมได้ดีนะครับ
กลับมาชนะไทยสามเซตรวดที่เหลือครับ
ที่สามเซตที่สี่และเซตที่ห้านะครับ

จะลงสนามนัดที่สามเนี่ยของไทยก็คือจะเจอ

วันนี้ก็ถือว่าทำเต็มที่อย่างน้อยก็ได้หนึ่งแต้มจากรัสเซียนะครับ
เตรียมที่จะจัดการแถลงข่าวอีกครั้งครับในวันพรุ่งนี้

งานครับก็จะได้พบกับคู่ชกป้องกันแชมป์โลก
ระหว่างเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นกับอิรานดีแอสผู้ท้าชิงชาวเม็กซิโกนะครับ
สแตมแฟเทคริกาไทนิดอร์อิชิเกะน้องโอไก่ย่างห้าดาว
เพชรดำไก่ย่างห้าดาวและเพชรมรกฏวอสังประภัยนะครับ
ก็เชิญชวนไปชมกันได้นะครับ

แล้วก็แสดงโค้ดวันไทยรัฐก็จะลดทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับบัตรนะครับ
แต่ถ้าไม่สะดวกก็ติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
นาทีเป็นต้นไปติดตามกันได้กับการถ่ายทอดสดนะครับ